ซึ่งผู้ที่มาทดลองใช้บริการ ก็จะได้ใช้บริการแบบทดลองในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
แต่ประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ยังคงกังวลว่าหากมีการเปิดบริการจริงแบบเต็มรูปแบบ
ค่าโดยสารนั้นจะสูงมากน้อยขนาดไหนติดตามจากรายงานครับ
กับการทดสอบความพร้อมระบบการเดินรถของสถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าว
ตามโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
แต่ก็ยังหวั่นใจกับราคาค่าโดยสาร

เพราะว่าปกติต้องแบบลงหลายต่อต้องไปต่อรถเมย
แล้วช่วงนี้รถก็ติดนะคะยิ่งเวลาแบบไปเรียนตอนเช้าอะไรอย่างนี้
ถ้าเทียบกับ รายได้ของคนแบบทั่วไป
ก็ถือว่ามันก็แบบอยู่ในขั้นที่สูงเหมือนกันนะคะ
อย่างถ้าสมมุติเราแบบหนูได้เงินมาโรงเรียนมา

แต่ว่าทุกวันนี้ก็จ่ายเยอะนะต่อวัน
ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยค่าเดินทางมันก็สำคัญกว่า
ถ้าจะเปิดเลยก็คือแบบ ลองดูค่าค่าใช้จ่ายของของประชาชน
เป็นหลักซะมากกว่าว่าเออมันคุ้มไหม

รองผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ระบุว่าในส่วนอัตราค่าโดยสารนั้น
คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในอีกสองเดือนนี้
โดยกำหนดเพดานค่าโดยสารอยู่ในเกณฑ์ หกสิบห้า บาทตลอดสาย

ช่วงแรกให้ประชาชนใช้บริการฟรี

ขึ้นอยู่กับนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
โดยเริ่มเปิดทดลองใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
เบื้องต้นเปิดให้บริการตลอดทั้งวัน
ยกเว้นช่วงเวลาเร่งด่วนตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา
และช่วงเย็นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
ให้บริการแบบขบวนเว้นขบวน
เชื่อว่าภายในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาอย่างช้า
ก็จะสามารถเปิดให้บริการได้นะครับที่
จากหมอชิดขยายไปถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
โดยจะให้บริการจะหลักการคล้ายกับสถานีสำโลง
โดยหลักการก็คือในช่วงพีคจะเป็นขบวนเว้นขบวน
ก็คือขบวนหนึ่งวิ่ง สุดปลายทางแค่หมอชิด

เพราะฉะนั้นถ้าท่านมากระบวนที่หมอชิด
ก็รอขบวนถัดไปนะครับก็จะมาที่ห้าแยกรัฐพร้าว

ก็คือไม่ต้องไม่ต้องรอขบวนถัดไปนะครับ
มีผู้ใช้บริการเดิมอยู่ที่ แปดหมื่น คนต่อวัน

จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการสถานี
ห้าแยกลาดพร้าวจำนวนเท่าใด
โดยในช่วงปลายปีนี้เปิดเพิ่มอีก สี่ สถานี
ได้แก่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบ

และสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
และคาดว่าภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพัน
จะเปิดให้บริการครบทั้ง สิบหก สถานี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน